แต่ขากลับสิคะสภาพแกมาเนี่ย
ตาข้างหนึ่งบวมปูดแบบเกือบปิดนะคะ
แล้วปากก็แตกดูดู
หน้านี่เลือดออกแผลถลอกเต็มเลย
ท้ายทอยเอยหลังเอยหัวเข่า
คือลักษณะเหมือนโดนรุมซ้อมมาเลยค่ะ
หลานเลยพายายมาหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่า
คุณตำรวจช่วยจับคนที่ทำร้ายยายหนูให้หน่อยได้ไหม
นี่ค่ะสภาพบาดแผลที่หลานถ่ายเอาไว้ดูสิหูฉีกเลยเห็นไหมอะ
ตาก็บวมปูดตาเกือบปิดหลังเหลิงอะไรเป็นร้อยไปหมดเลยนะคะ
ลักษณะเหมือนถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดพฤษภาคมนะคะ
คือหลานเล่าให้ฟังว่าคุณยายเนี่ยเดินหายออกไปจากบ้านแล้ววกกลับมาด้วยสภาพนี้
พอถามว่าใครทำยายยายก็บอกว่าจำไม่ได้อะค่ะ
คือคุณยายแกก็ตอบว่ามึงอึ้งเหมือนกันแกก็ไม่รู้คือไม่รู้ว่าแกจำไม่ได้หรือยังไง

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ห้องพักย่านถนนพัฒนาการนะคะ

หลานสาววัยยี่สิบเอ็ดปีก็บอกว่าอยากให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
คือยอมรับแหละว่ายายแกก็ชอบเดินออกจากบ้านอยู่บ่อย
แกก็บางทีเสียงดังโวยวายตามภาษาคนสูงวัย
แต่มันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอกับคนแก่
แล้วนี่เมื่อกี้หลานถามใช้คำว่าพวกมันใช่ไหมคะ
นี่ถ้าอยู่เป็นกลุ่มนี่แปลว่ารุมทำร้ายยายเธอเหรอ

แถวนั้นนะคะคุณยายจะไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น

ชอบเดินชอบไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะน้าหนูก็เลยเข้าไปถามว่า

อะไรไม่มีไม่มีอะไรทำไมจะ

เหมือนจะมาไล่ไล่ไล่กระทืบหน้าหนูค่ะ มันโหดร้ายเกินไปค่ะ เพราะว่าคุณยายวัยสิบหก สิบหกปีแล้วหนูเป็นหลานที่ว่าทำงานไม่ค่อยได้เข้ามาดูแลคุณยายจะ
มีแต่คุณน้าที่คอยดูแลใช่ไหมคะแล้วแม่หนูก็ไป
ต่างประเทศค่ะ อันนี้ก็คือดูว่ามันโหดร้าย

เมืองต้นชุดสืบสวนก็มีการเข้าไป

เพื่อจะลำดับเหตุการณ์ช่วงโดนทำร้ายก่อนหลัง

เห็นตำรวจบอกว่ารู้สึกจะมีข้อสังเกตอะไรบางอย่างเหมือนกัน